ต่อจากพิษโลกขึ้นไปที่เจียงรายกันหน่อยคุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะพาไปกินบุฟเฟ่ปลาจ่ายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททานปลาไม่อั้นเลยจ้า
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านแคงโบกสด

ว่ากันว่าร้านนี้อยู่ที่บ้านร่องหวายตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
เป็นร้านที่อาจจะอยู่ไกลหมู่บ้านหน่อยไม่มีแม้ไฟฟ้านะ
แต่ว่าร้านนี้เขามีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็ตกแต่งร้านสวยงามบรรยากาศดีลูกค้าก็เยอะ
เห็นไหมนั่งกันโอ้โหแทบทุกโต๊ะเลยทีเดียวแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่เดินทางมาจากตัวเมืองเชียงราย
บางคนมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมากินบุฟเฟ่ปลาค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณนวพรเรือนเจริญอายุสามสิบแปดปีนะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ตัวเองเคยเป็นนักร้องอาชีพสังกัดค่ายหนึ่งแต่หมดสัญญาไปแล้วก็เลยกลับมาบ้านเกิดเมืองนอน
มาเปิดร้านอาหารที่บ่อปลาใกล้บ้านเลยคิดทำเมนูปลา
เมนูปลาทุกแนวทุกชนิด ทำแรกนะคะต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีคนรู้จักมากนัก
แต่พอดีมีเพื่อนมีลูกค้าเก่ามาชิมชิมแล้วก็ติดใจรสชาติค่ะ
จากนั้นก็เริ่มโด่งดังตามโซเชียลมีเดียแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลย
ทางร้านยังบอกอีกว่าที่ร้านเนี่ยจะใช้ปลาสดตัวละหนึ่งกิโลกรัม
จากกลุ่มสมาคมพ่อค้าปลาในอำเภอพานถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรในพื้นที่ไปด้วย
พอเขาได้วัตถุดิบสดมาแบบนี้แล้วก็เอามาทำเมนูหลายอย่าง
อย่างเช่นต้มยำปลา ปลาทอด ปลานึ่งปลาลุยสวนโอ้มากมายหลากหลายแบบ

สดเหงือกแดงเลยยังดิ้นตุบอยู่เลย

เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอามาชั่งแล้วคัดไซส์ต้องตัวละหนึ่งกิโลพอ
ทำเมนูอาหารเสร็จแล้วปุ๊บเอามาวางขายแบบบุฟเฟ่
ใครอยากทานบุฟเฟ่ก็จ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท

บางคนอยากกินทั้งแบบนึ่งแบบต้มแบบทอดได้หมดนะคะ

ใช่แล้วและจากการที่ถามลูกค้านะเป็นไงเป็นไงปลาสดอร่อยไหม
ลูกค้าตอบเป็นเสียงเดียวกันคือดีมาก

เห็นอย่างนี้แล้วอยากจะไปก็ดูวันเวลาให้ดีค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

เพราะเจ้าของร้านต้องไปร้องเพลง
เออเอาเป็นว่าใครสนใจ
สนใจยังไงก็โทรไปติดต่อกันได้นะที่ร้านแคงโบกซดนะคะ
หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก สี่ จ้า